แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณชิสาเล่าให้ฟังกรณีของ
ผู้ชายวัยสามสิบห้าปีที่มุกดาหาร เสียชีวิต อ่า
จากกรณีของการกินหอยแมลงผู้นะครับ

คือไปซื้อหอยมากินคือคืนวันศุกร์ที่สี่ธันวาคม
ไปซื้อมาจากตลาดนัดลูกชายเป็นคนมาซื้อ

พอตีสี่ตีห้าของเช้าวันเสาร์อาการออกเลยคุณ
คุณแม่อาการออกก่อน ใช่ ใช่ไหมคะ

แต่อาการออกก่อนคือเป็นลมอาเจียน
สักพักหนึ่งลูกชายอาการหนักสุด
ท้องเสียท้องร่วงรุนแรงจนส่งโรงพยาบาล
และท้ายที่สุดนะฮะ สิบเอ็ดนาฬิกาของเช้าวันเสาร์

ระบุว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ
แล้วก็ครอบครัวบอกน่าจะเกิดจากอาหารเป็นพิษ

ครับทีนี้ฮะเรื่องนี้สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ได้ตรวจสอบแล้วก็ต้องลงพื้นที่นะครับ
ต้องลงพื้นที่ตลาดที่ผู้ตายไปซื้อหอยแมลงผู้มานะครับ
โดยทางอสมชุมชนตาดแคนคือนางทันจีราใจสุขนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าหลังจากมีกรณีผู้เสียชีวิตในชุมชน
จากการซื้อหอยที่ตลาดนัดในชุมชน
ซึ่งขายเฉพาะวันศุกร์เอาไปรับประทานเนี่ย
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดได้ร่วมกับอสม.
เข้าไปตรวจสอบร้านขายหอยดังกล่าวแล้ว

พบว่าหอยมีเชื้ออฮิวาตกโรค
ทีนี้ครับเพราะอะไรถึงมีเชื้อ
เพราะว่าตอนเอามาขายอาจจะต้มลวกนึ่ง
ถ้าไม่สุกก็อุณหภูมิของน้ำเดือดไม่พอ
คือเขาบอกว่าต้องน้ำเดือดร้อยองศาเลยนะ

แล้วเขาบอกว่าตอนนี้คือให้คนขายแผงนี้
หยุดขายก่อนเพื่อการตรวจสอบที่มาของหอยเหล่านี้ด้วย
และความปลอดภัยของผู้บริโภคด้วยนะครับ
ถูกไหมครับผมใช้แก๊สนึ่ง โอเคเนาะ
เบื้องต้นนั้นมีเชื้ออหิวาตกโรค
อยู่ที่หอยแมงภู่ค่ะ ตรวจเจอเชื้อ ค่ะ แล้วแล้วได้ได้ได้คุยกับคนที่ขายหอยว่ายังไงบ้างครับ
คุยคนที่ขายหอยว่าให้ให้เขาเรียกว่าอะไรให้ต้มให้นานนาน
เบื้องต้นคุณหมอก็สัมภาษณ์ถามคนขายหอยว่าต้มถึงอุณหภูมิร้อยองศาไหม
คนขายก็บอกว่าผมไม่รู้หรอกว่ากี่องศาคุณหมอก็เลยแนะนำว่า
ถ้าจะให้ปลอดภัยต้องอุณหภูมิต้องถึงหนึ่งร้อยองศา
แล้วคุณหมอก็ได้มาอธิบายให้อสมฟังด้วยว่า ในการที่เราจะบริโภคอาหารทะเลน่ะ
ทุกอย่างน่ะ ซื้อไปแล้วเราต้องไปทำความสะอาดแล้วก็ ต้มใหม่ก่อน
ทุกครั้งค่ะให้สุกก่อน ที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาถามว่าต้มเนี่ย
คือถึงร้อยองศาเซลเซียสหรือเปล่าหมายถึงอุณหภูมิของน้ำเดือดเนี่ย
คือสังเกตง่ายนะเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าร้อยองศาหรือเปล่าสังเกตง่ายค่ะ
จุดเดือดของน้ำเนี่ยคือร้อยองศาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเดือดปุดๆๆๆนั่นแหละค่ะ
แปลว่าร้อยองศาแล้ว ครับแต่ว่าเนี่ยพี่ที่เอามาขายเนี่ยเป็นผู้ชายนะ
เขาบอกเขาไปรับมาไปรับมาจากตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ไม่รู้ว่ามันมีเชื้ออะไรหรือเปล่ายังไงบ้างนะฮะ
ส่วนการนึ่งการต้มการลวกเขาก็บอกว่าเขาก็เอามาลวกจนสุกทุกครั้งนะ
แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องร้อยองศาหรือยังไงนะฮะแต่พอเห็นว่าสีมันสุกเรียบร้อยแล้ว
เขาก็มาขายเลย บางทีเห็นสีของหอยมันส้มๆแล้วนะ ใช่ไงสังเกตด้วยตาเปล่า
ก็ถือว่าสุกแล้วอย่างนี้ฟังเสียงพ่อค้าหน่อยนะครับ
เพราะว่าของผมผมก็รับมาจากมหาชัย ไม่ใช่ผมว่าผมมาทำเอง ถูกไหมครับ คือไม่ได้โทษนะคะแต่ว่าที่เราจะทำเนี่ยอุณหภูมิความร้อนเขาต้องไม่ต่ำกว่าหกสิบองศาขึ้นไป เวลาที่เราทำสุก อ่า ใช่ครับผมนึ่งจนสุกเลย สำรวจได้เลยครับผมนึ่งจนสุก
พี่ใช้ความร้อนประมาณเท่าไหร่คะ ผมกะไม่ได้ว่าความร้อนเท่าไหร่ผมนึ่งจนมันสุก อ่าค่ะ
ถูกไหมครับผมใช้แก๊สนึ่ง ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้ใช้เตาถ่านนะครับ โอเคเนาะ
ถ้าเกิดเตาถ่านยังไงก็ไม่สุก ถ้าเกิดเตาแก๊สมันสุกแน่นอน
นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็แจ้งให้กับพ่อค้า
แล้วก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อของเราด้วยนะ
บอกว่าบางทีเนี่ยถ้าพ่อค้าแม่ค้าไปรับมาแล้วเขาอาจจะลวกแล้วนะฮะค่ะ
ทำยังไงพอมาถึงท่านท่านก็เอาที่ลวกแล้วขายต่อเลย
ไม่ได้ท่านอาจจะต้องลวกใหม่นึ่งใหม่
เอาให้มันผู้บริโภคเห็นตอนนั้นเลยว่าท่านกำลังนึ่งร้อนอยู่
หรือแม้แต่คนที่ไปซื้อที่ลวกแล้วมารับประทาน

ว่าลวกมากมันสุกเกินไป กลัวหอยเหี่ยวไง
อแล้วมันจะไม่อร่อยนะ โดยเฉพาะ
หอยหน้านี้ครับฤดูนี้เป็นฤดูมรสุมครับ
อันนี้เป็นข้อมูลเลยครับพอฤดูมรสุมเนี่ย
น้ำทะเลมันขุ่นไอ้พวกโครนสิ่งสกปรกหรืออะไรต่างเนี่ยหอย

ต้องล้างต้องลวกให้ดีให้สุกนะครับ

อีกอย่างหอยแมลงผู้มันจะมีเหมือนเส้นขนนะนะ